เช็คอินแหล่งใหม่ครับเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ
ก็จะพาไปที่จังหวัดกาลสิน ครับ
เขาจะบอกว่าเป็นอุโมงเรืองแสง

อุโมงเรืองแสง สี่สิบสี่ เมตรนะครับลอดไปนะครับค่ะ
แล้วก็ไปช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดี
แล้วก็จะเป็นบรรยากาศต่อเนื่องไปถึงปีใหม่เลยทีเดียว
ถ้ามีโอกาสนะครับยามค่ำคืนแบบนี้ครับ

เป็นอุโมงเรืองแสงขนาดใหญ่เต็มไปด้วยสีสันสวยงามแห่งนี้
นรมิตไว้ในบริเวณลานอเนกประสงค์กลางสวนสาธารณะ
กุดน้ำกินเขตเทศบาลเมืองกรสินครับ

ทยอยเดินทางไปชมความสวยงามของอุโมงเรืองแสงแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
ยังพากันถ่ายรูปเซลฟี่พร้อมโพสต์
และแชร์ลงสื่อโซเชียลอีกด้วยครับ
โดยประชาชนส่วนใหญ่ต้องบอกเอ่อ

และได้มีจุดเช็คอินแห่งใหม่ในจังหวัดกรสิน
ซึ่งเชื่อว่าอุโมงเรืองแสงสวยงาม
จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่
ในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงนี้นะครับ
รวมทั้งเป็นการต้อนรับเทศกาลแห่งความสุข
ในวันปีใหม่ในช่วงคริสต์มัส
ช่วงฉลองเทศกาลรับลมหนาวแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงประชาชนชาวจังหวัดกรสินนะครับ
ว่ามีพื้นที่ใหม่แบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็สวยค่ะ เป็นที่เที่ยวใหม่ของกาฬสินธุ์ครับ

ปีใหม่ค่ะ ค่ะ ปีใหม่แค่กับลอยกระทง ลอยกระทง
อยากจะให้มีตลอดไหมครับอุโมง
จะเป็นที่ท่องเที่ยวอันใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ

เพราะว่าถ้ามีแล้วมันเกิดความสวยงามนะครับ

แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาถ่ายรูป
รู้สึกว่าอยากเข้ามาดูที่นี่ครับผม
ทำให้น่าสนใจยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ

ประดับประดาด้วยไฟหลากสี

ซึ่งนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกรสินก็บอกว่า

ที่จะสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่
เดินทางมาชมความสวยงามและถ่ายรูปเป็นที่ละลึกนะครับ
ท่ามกลางสภาพอากาศเย็นสบายในช่วงค่ำคืน
ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า
นายกเทศมนตรีเมืองกาลสินก็กล่าวเชิญชวนนะครับ
เหมือนผมผมมีโอกาสไปเมืองจีนนะครับ

ถ้าจังหวัดไหนนะครับ

เพราะว่าเทศกาลลมหนาวนะครับ
อาจจะผ่านลมหนาวไปนิดนึงนะครับ
แต่ว่าถ้าได้บรรยากาศแบบนี้มีแสงสีหน่อยนะครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งแม่ยอดเยี่ยม
นี่ไงมันก็เป็นการเติมสีสันยามค่ำคืน

นี่เวลาไปถ่ายรูปนี่ต้องเลือกยืนอยู่โทนสีดี
นะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเขียวหน้าชมพูกัน
ต้องไปยืนตรงโทนสีขาวแบบนี้นะคะ